คนคลั่งมาอีกแล้วคุณผู้ชมค่ะ
แต่ว่าคราวนี้เนี่ยเขาเอามีดแทงแฟนสาวได้รับบาดเจ็บสาหัสเลยค่ะ
แล้วก็ลากเข้าไปในบ้านจับแฟนสาวเอาไว้เป็นตัวประกัน
ตำรวจเนี่ยเกลี้ยกล่อมไม่สำเร็จนะคะ
สุดท้ายต้องตัดสินใจบุกเข้าไปชาร์จตัวช่วยเหลือตัวประกันค่ะ
เพราะว่ามีลูกซองสั้นนะลองระวัง
คุณผู้ชมคะจบในที่สุดนะคะ
คือตำรวจต้องตัดสินใจเลยเพราะตัวประกันบาดเจ็บสาหัส
ไม่แล้วเสียงร้องออกมานะน่าตกใจ
คือเขาเจ็บมากคุณนัทพงศ์อาการเขาสาหัสอยู่
เพราะว่าโดนมีดแทงไปห้าแผล
จากแฟนของเขานี่แหละนะคะตำรวจสพสัตหิบต้องตัดสินใจเลยค่ะ
เข้าไปชาร์จตัวนายสมหวังสังอุดม
เพราะขังตัวเองอยู่ในบ้านจับแฟนเอาไว้ด้วยเป็นตัวประกัน
เอามีดแทงผู้หญิงไปห้าแผลอาการสาหัสนะคะ เนี่ยค่ะ
ต้องช่วยต้องช่วยตัวประกันออกมาก่อน มีดอันนี้แทงไปอะค่ะเนี่ยค่ะ อืม
แม่ผู้บาดเจ็บบอกว่าวันนั้นเนี่ยสมหวังมาหาที่บ้าน
ด้วยอาการหวาดระแวงว่ามีคนตามฆ่าเขาอยู่
แล้วเอากันไกลจ้วงแทงลูกสาวหน้าบ้านลากลูกสาวเข้าไปขังอยู่ในบ้าน
แม่เนี่ยตกใจแต่ตั้งสติวิ่งหนีออกมาโทรแจ้งหาตำรวจให้มาช่วย
ตำรวจคุมตัวนายสมหวังไปค่ะนะคะไปหาสารเสพติด
ก็ปรากฏว่าจริง ๆมี เมทแอมเฟตามีนนะคะหรือว่ายาบ้าอืม
ก็แจ้งข้อหาพยายามฆ่ากักค้างนวงเหนียว
แล้วก็เสพสารเสพติดให้โทษประเภทหนึ่งคือยาบ้านะคะ
โมงเช้าที่ผ่านมาตำรวจสภสัตหีบ
ชุดปฏิบัติการเก็บกู้วัตถุระเบิด
และเจ้าหน้าที่กรมประสุทธิ์อำเภอสัตหีบ
ไปตรวจสอบบ้านพักนายสมหวัง
คุณผู้ชมจะสงสัยว่าทำไมต้องเอาปศุสัตว์ไป
คือบ้านของนายสมหวังเนี่ยเลี้ยงสุนัขพิษบูเอาไว้
ก็ต้องมีการยิงยาสลบให้สุนัขสิ้นฤทธิ์ก่อน

ตำรวจต้องไปตรวจค่ะเพราะเชื่อว่า

อาวุธปืนและอาจจะมีวัตถุระเบิดด้วย

มีร่องรอยการลื้อค้นก่อนที่ตำรวจจะมาถึง

ที่ทำให้ไม่พบสิ่งผิดกฎหมายนะคะ
ก็ใช้อุปกรณ์สแกนตรวจจับโลหะต้องสงสัยรอบบ้าน

ติดหนึ่งถุงตกอยู่ในโพรงย่า

ลุงของผู้ก่อเหตุบอกว่านายสมหวัง

ก็สร้างความเอือมระอาให้กับญาติพี่น้อง

มักจะมีวัยรุ่นเข้ามามั่วสุมกันเป็นประจำเลย

เคยถูกจับกลุ่มคดีพยายามฆ่าผู้อื่น

จนกระทั่งเนี่ยค่ะมาถูกจับกลุ่มอีกครั้งหนึ่งนะคะ
ในเหตุการณ์นี้นะคะคุณผู้ชมมีเด็กผู้ชายอายุ สิบสี่ ปีอยู่ด้วยคนหนึ่ง
เล่าให้ฟังบอกว่าเขาถูกนายสมหวังบังคับให้ถอดเสื้อแล้วปิดตา
แล้วพาไปที่บ้านหลังเกิดเหตุบ้านแฟนเนี่ยค่ะ
พอฝ่ายหญิงพยายามหนีออกมานายสมหวังคิดว่าแฟนลวงมาฆ่าก็ลากเขาเข้าไปในบ้าน
ลากแฟนเข้าไป แล้วตอนนั้นกันไกลตก ครับ
นายสมหวังเนี่ยสั่งให้เด็กคนนี้ไปหยิบมาให้แต่เด็กไม่ยอมทำตาม
แล้วก็ห้ามด้วยว่าอย่าทำร้ายผู้หญิงนายสมหวังก็ไม่ฟัง
เด็กเนี่ยด้วยความกลัวก็วิ่งหนีออกมาแล้วก็เป็นจังหวะที่
หลังจากนั้นตำรวจก็เข้าไประงับเหตุนะคะเนี่ยค่ะก็ช่วยตัวประกันได้
บาดเจ็บสาหัสนะคะถูกแทงไปห้าแผลนะช่วยเด็กได้
แล้วก็จับกลุ่มตัวคนร้ายในในที่สุดนะคะทีมข่าวได้รับการเปิดเผยจากแม่ของผู้บาดเจ็บ
บอกลูกสาวตอนนี้อาการแย่ลงนะคะอาการซุดลงอยู่ในห้องไอซียู
แล้วคุณหมอพบบาดแผลที่ศีรษะอีกหลายจุดค่ะ ก็ขอให้ปลอดภัยนะคะ
ตำรวจควบคุมตัวคนร้ายได้แล้วนะคะ